เอามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะฮะอันนี้เขาก็
ลุ้มใจเหมือนกันค่ะแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่าง
เขาขายกันอยู่แถวหน้าปั๊มที่บุรีรำครับท่านผู้ชมครับมันก็มีหลายร้าน
ส้มตำไก่ย่างร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายลาบ
ขายก้อยขายอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฮะปิ้งไก่มันก็ต้องมีควัน ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นปิ้งเยอะค่ะ ควันเยอะเลยค่ะ ขายดี โอ้โห
พ่อค้าอีกร้านหนึ่งขายลาบอยู่ติดกัน บอกโอ้โห
ควันอย่างนี้ไม่ไหวมันรบกวนรบกวนเหลือเกินถึงขั้น
เอาปืนมายิงเขาสี่นัดนะฮะโอ้ยิงเข้าไปเนี่ยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยว
แถวนั้นด้วยทั้งคนขายทั้งลูกค้าเนี่ยวิ่งหนีกันกระเจิงเลย
โชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามมา
ก็คือชายคนนี้เนี่ยถูกตำรวจนำตัวไปดำเนินคดี
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาพอประกันตัวออกมาไม่ได้ขายแล้ว
แต่ยังมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ เขาก็ไม่ไว้ใจกัน
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกนะครับก็เลยต้องมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนฮะ
นี่ฮะคนที่ร้องเรียนแม่ค้าท่านนี้ครับชื่อว่านางสาวติ๋วเย็นตีรำอายุห้าสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างอยู่หน้าปั๊มแห่งหนึ่งแถวถนนสายสองหนึ่งเก้าบุรีรำสตึก
ในพื้นที่ตะมนต์บ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้บรรดากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้
รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพราะนายฤทธิ์ไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณสี่สิบห้า
เคยเป็นพ่อค้าขายลาบอยู่แถวนี้มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ใกล้กันเลย
วนเวียนวนเวียนอยู่แถวร้าน หลังจากเมื่อยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เคยก่อเหตุอย่างที่เล่าให้ฟัง ค่ะ มายิงปืนใส่ร้านไก่ย่างของเจ๊ติ๋ว
กับร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นสี่นัดแต่โชคดีไม่มีใครได้รับอันตราย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็โดนด้วย โดยวันนั้นอ้างว่า
ควันจากการปิ้งไก่เนี่ยมันไปรบกวนเขานะ ซึ่ง พี่ติ๋วเนี่ยบอกว่า
ก็เป็นเพียงแค่ลูกจ้างร้านขายไก่ย่าง ร้านค้าที่ทำกันก็เป็นเพลิง
ติดกันหลายหลายร้านอยู่แถวปั๊ม วันนั้นยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ก่อนเกิดเหตุในฤทธิ์ซึ่งทีแรกมาเช่าที่ติดกันขายน้ำเต้าหู้
แล้วเปลี่ยนมาขายลาบขายก้อย ขายส้มตำส่วนเธอขายไก่ย่าง
วันนั้นไก่ย่างขายดีมากก็ย่างหลายตัวควันไฟมันก็เยอะค่ะ
ฟุ้งกระจายไปทั่วแบบนี้ครับ คือเราเห็นเราหอมเลยนะ
บอกเดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
กับร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ติดกันสี่นัด
ลูกค้า แม่ค้าพ่อค้าวิ่งหนีกันกระเจิงเลย
เรื่องที่เรื่องอะไรให้ฉันก็คุยให้ เออ พอเขาได้มาขายนานๆไปเขา
ก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยอะไรประมาณนี้ เขาเขามาขายอะไร
ขายน้ำเต้าหู้ต่อไปก็ขายลูกชิ้นทอด

ต่อ แล้วก็มาขายกับข้าวขายส้มตำ อืมแล้วยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเพราะว่า เราก็ไม่ได้ค่อยสนทนากัน คือเขาเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่คุยกับเขาอย่างนี้เหมือนเหมือนกับว่าไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา อืม อืมแล้วรู้

ยิงไหม ก็ไม่รู้เขาไม่เคยคุยกับเราไง เขาเขา
มีแต่พูดว่าเดี๋ยวมึงก็รู้
ก็เนี่ยแหละฮะวันนั้นตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีแล้วนายฤทธิ์ ค่ะ

ทีนี้พอประกันตัวออกมาทุกวันนี้ก็ยังมาวนเวียนวนเวียนอยู่แถวปั๊มแถวนี้

เขาก็เลยมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนอีกทีหนึ่ง